ไปที่จันทบุรีที่จันทบุรีปกติเวลาไปเที่ยว
ก็จะไปเที่ยวสวนผลไม้บุฟเฟ่

แต่ว่าที่จะนำเสนออยู่ในสวนผลไม้เหมือนกัน

แปดหนาวเก้าสบายนี่แหละค่ะ
เขาอยู่ในกลางสวนผลไม้ในจันทบุรีเลยนะคะ
ซึ่งทหารก็สนที่กำลังหลายฝ่ายค่ะ
ทลายบ่อนไพ่ป๊อกเด้งกลางสวนผลไม้
สามารถจับเซียนพนันได้หลายคนเลยค่ะ
จะป๊อกแปดหนาวป๊อกเก้าสบายของคุณ
แต่ตอนนี้หนาวหมดแล้วนะฮะทั้งวง

สภ.เมืองจันทบุรีฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน

บ้านพักคนงานกลางสวนผลไม้ค่ะ
หลังจากที่มีคนร้องเรียนไปจากชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ในพื้นที่เขาบอกว่าบ้านหลังนี้มีการเปิดเป็นบ่อนพนัน

บอกไม่ได้เพิ่งเปิดนะเปิดมาหลายปีแล้วค่ะ
ในแต่ละวันจะมีนักพนันเดินทางเข้าออกสวนผลไม้เป็นจำนวนมาก
ก็คือเขาอาจจะไม่สังเกตเพราะว่าคิดว่าเขามาเที่ยวสวนผลไม้หรือเปล่า
แต่ว่าบางคนนี่ไปเล่นไพ่ป๊อกเด้ง

ที่กำลังนั่งเล่นไพ่ป๊อกเด้งอยู่ภายในบ้าน
วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงออกมาทางหลังบ้าน
รายก็วิ่งเข้าไปอยู่ในห้องนอน
แต่ไม่รอดนะคะถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวไว้ได้
จับไว้ได้สิบคนหนีไปได้สามคนนะคะ
ขณะเดียวกันยังได้ตรวจยึดรถจำนวนสามคัน
ที่ไม่มีผู้แสดงตัวเป็นเจ้าของน่าจะวิ่งหนีไปแล้วนะ
เพื่อนำกลับไปตรวจสอบโดยจะตรวจยึดของกลาง
ทั้งผ้าห่มรองพื้นไพ่สามสำรับ
เงินสดจำนวนหนึ่งพร้อมเชิญตัวเซียนพนันทั้งหมดค่ะ
สอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองจันทบุรี
พร้อมดำเนินการตามกฎหมาย
ซึ่งนางอริสาพุทธไทยสงฆ์ชาวจังหวัดนครราชศรีมาอาชีพค้าขาย
รับเป็นเจ้าบ้านอ้างว่าสาเหตุที่ไม่เคยถูกจับ
แล้วก็อยู่มาเป็นปีแบบนี้เพราะ
จ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งในกรุงเทพ
แสดงว่าต้องเป็นอาจจะเป็นใหญ่หน่อยนะ

กลายเป็นบ่อนไม่ธรรมดาไปซะแล้วนะ
มีเรื่องของสวยมาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ